ผมมีข่าวหนึ่งให้คุณผู้ชมติดตามกัน

เตือนภัยกันหน่อยโดยเฉพาะนายจ้างที่กำลังรับลูกจ้างเข้าทำงาน
อันนี้เป็นการรับสมัครผ่านโลกโซเชียล
บอกว่าต้องการช่างไฟฟ้ามาทำงานที่บริษัท
แล้วก็มีคนคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งมาสมัคร
แล้วก็นายจ้างก็ใจดีนายจ้างก็เรียกมาสอบแล้วนะ
ดีโอเค ดูหน่วยก้านดีดูโปรไฟล์ดีโอเคทำงานได้เลยไหม
ลูกจ้างคนนั้นบอกทำงานได้เลยนายจ้างจัดการจ้างทันที
พอจ้างและลูกจ้างทำงานได้แค่วันเดียวเท่านั้นแหละ
เชิดรถจักรยานยนต์นายจ้างหนีไป

นายจ้างโทรติดต่อจนได้แล้วจนตา
เฟซบุ๊คเพื่อยืนยันว่าใครที่พบเห็นบุคคลในภาพกรุณาแจ้งด่วน

หลังที่ทางนายจ้างรับสมัครงานทางเฟซบุ๊ก
ผู้ชายคนนี้ติดต่อเข้ามาว่าพร้อมจะทำงานในตำแหน่งผู้ช่วยช่างไฟฟ้าทันที
โดยนายจ้างก็รับเข้ามาทำงานได้
คือวันที่เก้าและวันที่สิบมกราคม
คือลูกจ้างมาที่บริษัทนะ

นายจ้างบอกโอ้คืนนี้พักผ่อนก่อนละกัน

หนึ่งวันเต็มทำงานดี

แต่พอเช้าวันที่สิบเท่านั้นแหละครับ
ตอนเช้าตรู่เลยนะหกโมงเช้า
ผู้ชายคนนี้ออกไลน์แล้ว
ขอยืมรถจักรยานยนต์นายจ้าง
บอกว่าเดี๋ยวผมจะไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อตรงนี้เอง

ลูกจ้างคนใหม่ยังไม่กลับมาสักที

ปรากฏว่าโทรศัพท์ปิดเครื่องติดต่อไม่ได้

เนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้าน

บอกไปว่าได้แจ้งความไว้แล้วนะนาย

ถ้าหากไม่นำรถมาคืน

แต่ถ้านำมาคืนจะถอนแจ้งความ
ผู้ชายคนดังกล่าวตอบไลน์กลับมาว่าไงรู้ไหมคุณ

รถมอเตอร์ไซค์ได้ขายไปแล้วครับท่าน

ในราคา แปดพันห้าร้อย บาท
ให้คิดว่าเป็นค่าแรงที่ทำงานให้หนึ่งวันละกัน

ทำงานอะไรได้เงินวันหนึ่งแปดพันคะ
นายจ้างบอกว่าเจ็บใจมากนะ
ฟังเสียงนายจ้างเขาหน่อยฮะ

ก็เริ่มเอกใจก็เลยให้แฟนโทรไปตามซิ
เพราะว่าทีมงานเขาจะออกไปทำงานข้างนอก

คราวนี้ก็พอโทรไปก็โทรไม่ติดแล้ว

เพราะว่าเคยคุยแชทกันในเวลามาสมัครงานนะคะ
เขาจะเห็นออนเขียวขึ้นออนอยู่

คราวนี้เขาก็เลยบล็อกเฟส
เราก็เลยว่าโอเคแล้วถ้าชัวร์แล้วเข้าไปแล้ว
เราไปเมมเบอร์ที่โทรคุยกับเขา

แฟนก็เลยส่งไลน์ไปบอกว่าให้เอารถมาคืน
แล้วก็ถ่ายสำเนาบัตร ประชาชน

ส่งให้เขาดูว่าเนี่ยเราไปแจ้งความแล้วอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยบอกว่าเสียใจด้วยขายไปแล้ว
แล้วก็ถ่ายรูปรถที่กำลังยกขึ้น
รถกระบะที่ตีตู้ทึบ ค่ะ
แล้วก็บอกว่าขายไปได้แปดพันห้า

ถือซะว่าเป็นค่าแรงที่ทำเมื่อวานแล้วกัน
อะไรอย่างนี้ โอ้ยเจ็บใจหนักเลย
ใช่คือต้องบอกว่ามันเจ็บใจมากเหมือนส่งมาขยี้อะ
เมื่อวานนี้ตำรวจสพคูคศได้เบาะแสเพิ่มเติม
หลังพยายามแกะรอยจากภาพถ่ายในจุดรับซื้อขายรถจักรยานยนต์
คนงานชายส่งมาในแชทไลน์ตอบโต้กับนายจ้างนะครับ
เนื่องจากพบป้ายสถานที่แห่งหนึ่งอยู่ในภาพ

ว่าเป็นพื้นที่ย่านทองหล่อที่ลูกจ้างเอารถจักรยานยนต์ไปขาย
ก็เลยเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดต่าง
เพื่อติดตามจับกลุ่มชายคนงานรายนี้มาดำเนินคดีให้ได้
และยังพบว่ามีนายจ้างรายอื่นนะคุณ
เคยถูกชายคนนี้ขโมยเงินในช่วงที่รับเข้ามาทำงานใหม่เหมือนกัน
โดยจะขยายผลจับกลุ่มเครือข่ายรับซื้อขายมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ
หากใครพบเห็นชายคนนี้คือตอนนี้นายจ้างเขาโมโหเขาก็เอาลงเฟซลงโซเชียลทุกอย่างเลยนะครับ
หากใครพบเห็นชายคนนี้สามารถแจ้งไปที่สภ.คูคตได้ทันทีนี่
เขาหน้าหลาไว้แบบนี้เลยนะฮะโอ้เจ็บใจนะครับ